นี่เมื่อกี้คุณฝ่ายฝ่ายชายใช่ไหม

อยากจะออกไปสาดน้ำกับน้องณเดชน์
มากที่สุดเลย อยากมาก

ไง อยู่เกาหลีตอนนี้ลงไอจีอยู่ อยู่เกาหลี

บุญด้วยก็คือน้องณเดชน์กับน้องยายาใช่ป่ะ
ที่แบบว่าเอาเป็นว่าถูกแซวแหละ

ทำกิจกรรมด้วยกันมาตลอดนะคะ
น้องณเดชน์กับแม่แก้วไปกับแม่แก้วนะ
เดินทางไปทำบุญที่วัดเขาสวนตากจังหวัดจันทบุรี

คะเอ่ออัญเชิญอะไรเนี่ย
ไหน คือเขาไปทำพิธีพุทธาภิเษกองค์วิรูปักโขนคราช อ่านไม่ออกอีกอ่านไม่เห็น
ซึ่งเป็นเจ้าตัวเป็นผู้ร่วมจัดสร้างวัตถุมงคลนี้ขึ้น
คือเขารู้สึกรอบแรกก็มีคนบูชากันเยอะ

คือพระองค์นี้เป็นพระอยู่ที่แถวจันทบุรีแถว

แล้วก็คือเหมือนเขาเชื่อกันพอสมควร

ก็ไปปรากฏตัวร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วย

แฟนคลับไปส่งเสริมบุญกันใหญ่เลย
ยายาก็นุ่งขาวห่มขาวร่วมพิธีด้วยนะคะ
นี่ไง มีรูปวันที่นี่วันที่เขาไปกันนี่เห็นไหมฮะ ก็นี่ นี่เหรอมีรูปเหรอ
วันที่เขาไปกันก็มีเยอะอยู่

มีคุณดานี่คุณดานี่เป็นช่างผมประจำ
อ๋อแม่ดาว เออต้องอยู่ด้วย พี่ผัดไทยอยากไปสาดน้ำกับใคร
พี่เหรอ พี่อยากไปฉันให้กับปิยะ

แท็บแท็บไปแท็บ